ในวิกฤตแบบนี้เราจะฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
นี่เลยวันนี้น้องใบตองโอ้โหน่ากินน่าทานนะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้แนะนำมาเป็นน้ำองุ่นแท้ร้อย
น้ำองุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งตรงมาจากไร่
ไม่เติมน้ำตาลไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่นไม่มีสารกันบูดไม่มีสารสังเคราะห์
ผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไร้เก็บได้นานถึงสิบสองเดือนนะคุณ
ความหวานนี่คือหวานธรรมชาติเพื่อสุขภาพเด็กดื่มได้ผู้ใหญ่ดื่มดี
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ

พวกเราก็พร้อมที่จะรีวิวและโปรโมทสินค้าของคุณผู้ชมนะคะแบบ
ฟรีเลยนะคะกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
และเราจะจับมือก้าวผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปด้วยกัน